เป็นเรือบรรทุกถ่านหินมา

โยงตรง ตามหน้านี่ก็หนักมากเลย ตรงโน่นโน่นหน้าโน่น

อันนี้ก็หัวทิ่มเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็

ปล่อยเชือกกันวะเนี่ยทำไมไม่ปล่อยเชือกกันล่ะ

จริงความยาวประมาณสักสามนาทีนะ
เห็นเหตุการณ์หมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะเป็นขบวนเรือนะ
เรือบรรทุกฐานหินมาสามรังลำเลียง
สามลำกำลังลำเลียงถ่านหินเนี่ย
ไปยังท่าเทียบเรือที่อำเภอนครหลวงที่อายุทยา
ทีนี้พอขบวนเรือลากมาตามตรงแม่น้ำป่าศักดิ์ตรงนี้ค่ะ
ผ่านโค้งตรงวิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม

ปรากฏว่าตรงนั้นน้ำมันเชี่ยว
แล้วเรือลำเลียงก็ไปกระแทก
กับจุดก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง
ทีนี้เรือลำเลียงกลับมาชนกระแทกกันเอง

แล้วมันก็มีรอยใช่ไหมพอมันมีรอยรั่วปั๊บเนี่ย
น้ำก็เข้าเรือหัวเรือก็จมลงค่ะ

ชาวบ้านเขาก็เห็นเหตุการณ์เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ใช่ไหม
คือเขาบอกว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะ

เรือนี้เทียบท่าเรือได้

แล้วเหตุการณ์รอบนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

เพราะว่าตอนที่น้ำมันเข้าไปในเรือเนี่ย
น้ำมันก็ไม่ได้เข้าไปโดนตรงส่วนที่มันเป็นฐานหิน
มันก็ไม่ได้เกิดมลพิษทางน้ำหรืออะไรนะคะ
เพราะว่ามีคนที่เขาบอกว่าแฟนเขาทำงานอยู่ที่นี่

เอาเครื่องไปดูดเร่งดูดน้ำออก

เพื่อเร่งเอาสินค้าในเรือขึ้นนะคะ
โอ้โหแต่ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ย
เขาก็ต้องปิดร่องน้ำการเดินเรือชั่วคราว

แล้วเดี๋ยวต้องเอาเรือนี้ไปอุดไปปะรอยแตก
เพื่อที่จะค้ำยกตัวเรือขึ้นต่อไปด้วยนะคะ
เอาเหตุการณ์ระทึกนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
จริงถ้าเกิดย้อนไปเนี่ยเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยา
ก็มีเหตุเรือลากจูงบรรทุกสินค้าล่ม
ห่างจากจุดตรงนี้สองร้อยเมตรอะ
รอบนั้นไม่ได้มีคนเจ็บไม่ได้มีคนเสียชีวิต
แล้วก็มารอบนี้ค่ะห่างกันประมาณนักสิบวัน

คือนอกจากช่วงนี้ไตเรือ
จะต้องใช้ความสามารถในการนะครับบังคับเรือ
ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีกระแสน้ำแรงแล้วนะ
เรื่องของสภาพเรือท่านต้องทำให้สมบูรณ์นะครับ
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหปัจจัยเสี่ยงมาเยอะเหลือเกินช่วงนี้
ใช่แล้วสามลำมาชนกันเองอะเนาะ
คืออันนี้อาจจะกระแสน้ำแรงด้วยส่วนหนึ่ง
มันถึงแบบพัดไปกระแทกกับเขื่อนป้องกันตลิ่ง